เราไปดูที่สุราธานีกัน
เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่เกิดน้ำท่วม
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะครับ
แล้วก็ส่งผลต่อการค้าขายต่อเศรษฐกิจของชาวบ้าน
เรื่องการค้าขายทางเรือก็ส่งผลกระทบด้วยเช่นเดียวกัน

ในพื้นที่อำเภอเมืองสุราธานีก็ได้รับความเดือดร้อน
ดังนั้นเราไปติดตามบรรยากาศที่สุรธานี
จากคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ

ก็ได้ลงพื้นที่สำรวจภายในตลาดน้ำประชารัฐ
ในอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ

ประชาชนเริ่มทยอยเดินทางมาท่องเที่ยวภายในตลาดแล้วนะคะ
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเริ่มที่จะพายเรือมาค้าขายกันแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์แม่ค้ากันนะคะว่า
ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมนะคะ
ในช่วงที่ผ่านมามากน้อยแค่ไหนค่ะ
ซึ่งตอนนี้แม่ค้านะคะก็ได้พายเรือมาค้าขายกันแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาสอบถามร้านนี้กันค่ะว่า
คุณพี่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมแค่ไหนคะ

ไม่เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมค่ะ การเดินทาง

ค่ะ ค่ะ ค่ะ เอ่อน้ำแรงไหมคะคุณพี่คะตอนนั้น
แรงค่ะน้ำแรงแต่เราก็พอมาได้ค่ะ
ก็ตกทุกวันมีวันนี้นะเพิ่งจะแรง

ก็ทางหมู่บ้านเขาก็เตรียมเครื่องดันน้ำ
อุปกรณ์ช่วยทุกอย่างนะคะ

และนั่นก็เป็นเสียงของ แม่ค้านะคะที่เดินทางมาค้าขายภายในตลาดก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ
แน่นอนค่ะว่าวันนี้ฟ้าสดใสแล้วนะคะ สภาพอากาศโดยรวมก็เป็นใจค่ะที่จะให้ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ เดินทางมาท่องเที่ยวภายในตลาดน้ำประชารัฐแห่งนี้ค่ะ
แล้วก็ร้านค้านะคะก็เริ่มเปิดให้บริการกันแล้วนะคะ ประชาชนก็ทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ตลาดนี้นะคะ เปิดมานานกว่า สอง เดือนแล้วได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนดีมากเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่ง เปิดทุกวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่เวลาเก้าโมงเป็นต้นไปค่ะ
และนั่นก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะรวมถึง ความรู้สึกนะคะที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมที่ผ่านมาทางทีมข่าวก็จะติดตามสถานการณ์ในเรื่องของอากาศแล้วก็ภัยน้ำอย่างต่อเนื่องค่ะ
ระวิการแก้ววิจิตรรายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
เท่าที่ได้รับรายงานมาอย่างสุราธานีเองหรือว่านครศรีธรรมราชตอนบนฝนอาจจะลดลงแล้วนะ
นะครับเท่าที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาอาจจะตกในช่วงกลางคืนกลางวันไม่ตกนะครับแต่